สำหรับการท่องเที่ยวนะคะแบบถนนคนเดิน
ซึ่งถือว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบย้อนยุค

อยู่ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะ
ชื่อตลาดถนนคนเดินกาดกองแก้ว

ใช่ค่ะหนึ่งในถนนคนเดินจะต้องมีโรงหนังเก่า
หลายพื้นที่ต้องมีและที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะ
โรงหนังเก่าแห่งนี้ชื่อว่าโรงหนังเชียงของรามา

ซึ่งขณะนี้ได้รับการปรับปรุง

ได้เปิดเผยหลังการแถลงข่าวการจัดงานถนนคนเดินกาดกองแก้ว ถนนแห่งจินตนาการ
วัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงเชื่อมโยงการท่องเที่ยวไทยลาวค่ะ
ยืนยันว่าโรงหนังแห่งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมแล้วก็จูงใจให้นักท่องเที่ยว
เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในตลาดที่กำลังจะเปิดก็คือตลาดถนนคนเดินกาดกองแก้วค่ะ ครับ
ที่อำเภอเชียงของเรานะครับ มีโรงหนังเก่านะครับ
ชื่อว่าโรงหนังเชียงของรามานะครับโรงหนังนี้ ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ
ก่อนโรงหนังที่เซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยสามสิบ ปีนะครับ
ตอนนี้นะทางเจ้าของนะครับเขาได้มีการปรับปรุงนะครับ
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอเชียงของของเรานะครับ
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับไปชมโรงหนังเก่านะครับ
ซึ่งจะเป็นบรรยากาศนะครับมีแห่งเดียวของจังหวัดเชียงรายนะครับ

ดูดีนะไปนั่งดูแบบเป็นหนังเก่าบรรยากาศดีอย่างนี้นะครับ
ค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าโรงหนังแล้วก็จะเป็นตู้ที่เป็นโปสเตอร์
แล้วก็เป็นตู้จุดตู้ขายตั๋วหนัง
จากไปเดินชมตึกรามบ้านช่องซึ่งเป็นของเก่าแล้วมีของขายด้วย
เป็นผลิตภัณฑ์จากกลุ่มชาติภัณฑ์เป็นสินค้าโอท็อปของชุมชน
เพื่อที่จะให้ชาวบ้านในพื้นที่แสดงออกถึงวิถีชีวิตของคนท้องถิ่นนะคะ
กำหนดจัดงานทุกวันเสาร์เลยค่ะ สิบห้า นาฬิกาบ่ายสามไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
บ่ายสามถึงสามทุ่ม หก ชั่วโมงเต็มนะคะ
ทั้งนี้การท่องเที่ยวที่จัดขึ้นแบบนี้เป็นการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวบนถนนแห่งจินตนาการ
ที่มีรอยยิ้มมีมิตรภาพของคนในพื้นที่และคนต่างถิ่น
ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้รับความประทับใจมากจนจะต้องกลับมาเยือนอีกครั้งแน่นอน
ต้องกลับไปดูอีกว่าวันนี้ฉายเรื่องอะไรเนาะนะครับ